คุณชนะก็จะมีเรื่องราวดีๆมาฝากเราด้วยใช่ไหมคะ

พาไปเที่ยวอยู่กับพี่ดีต่อใจแถมได้ไปเที่ยวเลยนะ
เดี๋ยวจะพาไป ดูน้ำตก
โอ้โหน้ำตกแห่งนี้ราวกลับได้ขึ้นสวรรค์ชั้น
เจ็ด เพราะมันมีเจ็ดชั้น
พากันไปเลยนะครับเขาบอกว่าทางเข้ามันเข้าได้สองทาง
จะไปทางบึงกาลก็ได้หรือว่านครพนมก็ได้

ที่นี่คือเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกาในพื้นที่บ้านวิมานทิพย์
อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล
ก็จะพาไปชมความงามของน้ำตกตาดวิมารทิพย์

เพราะเนอะ อยากจะไปดูสักทีว่าแบบวิมานทิพย์มันเป็นยังไง

แต่ก่อนที่จะได้ไปชมความงามของน้ำตกนะครับ
เราก็ต้องพากันผ่านต้นไม้
ลุยป่ากันครับเดินลัดเลาะขึ้นไปตามทางแบบนี้
ตลอดเส้นทางเขาก็จะมีป้ายบอกแหละ
เป็นระยะระยะนะครับไม่หลงอย่างแน่นอน
ใช่แล้วล่ะครับเตรียมร่า งกายให้พร้อมพอผ่านป่าเข้าไปปั๊บ เจอเลย โอ้ ค่ะ

สวยมาก คือลืมความเหนื่อยเมื่อยล้าที่เดินปีนป่ายขึ้นมาเลยค่ะ
นี่ครับคือจุดหมายปลายทางของเราน้ำตกตาดวิมารทิพย์

คือน้ำตกแห่งนี้จริงแล้วก็ตกตั้งเป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดนครพนมนะ
แต่ว่ามีทางเข้าน้ำตกอยู่ในพื้นที่บ้านวิมารทิพย์อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล

ระหว่างนครพนมกับบึงกาล
คือทางเข้าถ้าเข้าทางบึงกาลมันจะง่ายหน่อย
แต่ถ้าไปเข้าอีกฝากฝั่งหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าได้ง่ายหรือเปล่า

โดยน้ำตกแห่งนี้จะมีชั้นของน้ำตกทั้งหมดเจ็ดชั้นตามภาพเลย

แล้วพอขึ้นไปอยู่ข้างบนยอดนี่อร่อย

ถ่ายจากข้างล่างจากข้างบนตรงไหนก็สวยหมดเลยอะ

แล้วนี่พอเห็นน้ำไหลลงมาก็จะเป็นเหมือนกับ

ปกคลุมด้วยโคนหินน้อยใหญ่
ยิ่งตอนนี้ฝนตกมาด้วยก็ทำให้น้ำตกนั้นยิ่งสวยเป็นอย่างมากเขาว่าอย่างนั้นนะ
บวกกับธรรมชาติโดยรอบที่ร่มรื่นก็ทำให้ตอนนี้นักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ
พากันมา เล่นน้ำที่นี่มาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่
คือจะต้องลุยหน่อยล่ะป่าไม้มาก็สุดท้ายได้เจอกับน้ำตกก็คุ้มค่า

ถูกต้องครับใครอยากจะไปชมน้ำตกไปเล่นน้ำแบบนี้
ที่น้ำตกตาดวิมารทิพย์ก็สามารถไปกันได้นะครับ
ผมย้ำนะครับที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาตะบนไผลล้อมอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม
หรือว่าทางเข้านั่นก็คืออำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล
ก็ไปทางนั้นนะครับยังไงซะติดต่อเจ้าหน้าที่ดีกว่า
ผมว่าถ้าอยากจะไปกันจริงเพราะว่าเขาน่าจะให้คำแนะนำที่ดีกว่าผม
โทรไปหากันก่อนได้เตรียมพร้อมเตรียมตัวยังไง
ก็คือ ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ แปด สอง ห้า สี่ เก้า นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ
แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง หก แปด สี่ เป็นเบอร์ของทางเจ้าหน้าที่อุทยานที่เขาคอยดูแลอยู่
คือจะเข้าไปใน อุทยานเนี่ยแล้วจะไปที่น้ำตกแห่งนี้
ผมแนะนำว่าอย่าไปเอง ให้เจ้าหน้าที่เขาพาไปจะดีที่สุด
ใช่แล้วคือเขาจะมีวิธีการบอกนะว่าเราต้องขึ้นตรงไหนยังไงบ้างนะคะ
แต่ว่าในช่วงหน้าฝนแบบนี้คุณผู้ชมน้ำตกเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายๆคนนิยมไปเที่ยวกัน
เพราะว่าน้ำเยอะแล้วมันจะสวยมาก น้ำมันเริ่มเยอะแล้วอะพอเป็นน้ำตกเนี่ย อ่าถูก
ชั้นที่มันไหลลงมากระทบกันทีละชั้นเนี่ยโอ้โหสวยมาก
คืออย่างที่บอกคุณขนาดเราเห็นจากภาพนะยังเหมือนเป็นผ้าม่านสีขาวปกคลุมอยู่
แล้วถ้าไปเห็นด้วยตามันจะสวยขนาดไหนไม่งั้นเขาไม่ตั้งชื่อไว้หรอก
น้ำตกตาดวิมานทิพย์ เออเป็นชื่อหมู่บ้านด้วยแล้วก็สะท้อนถึงความสวยงามแบบวิมานนะคะ
ที่สำคัญเนี่ยมันก็เป็นความสวยงามตามธรรมชาติแต่ก็ต้องระวังอย่างหนึ่งนะคะ
แม้ว่าเราจะไปเที่ยวในช่วงที่น้ำเยอะแบบนี้สิ่งที่ต้องระวังก็พวกน้ำป่าไหลหลากเหมือนกัน
ยังไงก็ต้องสอบถามเจ้าที่ดูแลเรื่องของความปลอดภัยตัวเองตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ